ต่อเนื่องกันด้วยเรื่องของความเพียรค่ะ ดาบวิชัยคนบ้าปลูกต้นไม้
เป็นชื่อที่ชาวบ้านประชาชนคนใกล้ชิดเรียกดาบวิชัยแบบนี้
ว่าเป็นคนบ้าปลูกต้นไม้ร้อยตำรวจรีวิชัยสุริยุทธ์นะคะ
คือดาบวิชัยได้เข้าอบรมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด หลังจากนั้นเนี่ยดาบวิชัยก็ปลูกต้นไม้มาอย่างต่อเนื่องจวบจนปัจจุบันนี้
ดาบวิชัยปลูกต้นไม้ไปแล้วกว่า สาม ล้านต้น
ติดตามเรื่องราวของความเพียรจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
หลังจากที่เราไปรับการอบรมโครงการแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองเสร็จแล้ว
เราก็มา พิจารณาดูว่าปางกู่เรา ทำไมถึงยากจนที่สุดของศรีสะเกษศรีสะเกษทำไมถึงจนที่สุดของประเทศไทย
ทั้งนั้นและทั้งนี้นะครับ เมื่อเราอบรมแล้วเราเป็นค่าของแผ่นดิน
ถ้าเราไม่ปฏิบัติตาม แล้วใครจะปฏิบัติตาม
โดยเฉพาะโครงการนี้เขาให้เราไป อบรมเพื่อเป็นวิทยากรมาถ่ายทอดให้กับชาวบ้านนะครับ
ผมเห็นว่าโครงการนี้ดี ดีอย่างมากเลย
ก็ได้ถือเอาโครงการนี้มา ปฏิบัติ โดยถ่ายทอดโครงการอบรมโครงการ แผ่นดินธรรมแผ่นดินทองให้ชาวบ้านรับรู้เพื่อปฏิบัติ
ร้อยตำรวจตรีวิชัยสุริยุทธ์หรือที่รู้จักกันในนามว่าดาบวิชัย
คนบ้าปลูกต้นไม้ในวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี บอกเล่าจุดเริ่มต้นเมื่อ สามสิบ ปีก่อน
หลังได้น้อมนำโครงการตามพระราชดำริ แผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร
ไปปรับใช้กับการปลูกต้นไม้ในพื้นที่อำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษ
ท่ามกลางเสียงปรารบของผู้คนในชุมชน
แต่เสียงเหล่านั้นไม่เคยทำให้ดาบวิชัยเกิดความสิ้นหวัง
แต่กลับเดินหน้าปลูกต้นไม้ที่มีในท้องถิ่นด้วยเมล็ดพันธุ์
ทั้งต้นยางนาต้นตาลต้นคูณและต้นขี้เหล็ก
ตามถนนหนทางทั้ง สิบ ตำบลในอำเภอปรางกู่
เพราะเชื่อมั่นด้วยหัวใจว่า
สิ่งที่ทำคือศาสตร์พระราชา

ที่ต้องใช้ความเพียรพยายาม
วบคู่ไปกับการปลูกต้นไม้ในใจคน
คือโครงการแผ่นดินธรรมดินทองนี่
มันมีอุดมการณ์ข้อหนึ่งว่า
เมื่อเห็นเพื่อนบ้านเป็นทุกข์เป็นภารกิจที่เราจะต้องร่วมกันแก้ไข
แล้วเราก็จะได้เพื่อนบ้านที่ดี
มีเพื่อนบ้านที่ดีไม่ต้องมีรั้วบ้าน
สมัยก่อนโจรผู้ร้ายชุกชุมนะครับ
ต้นไม้ที่เราปลูกเราไม่ได้ปลูกเพื่อเพื่อตัวเราเอง
เราปลูกเพื่อสาธารณะเพื่อประโยชน์สุขของชาวบ้านนะครับ
ไม่ว่าจะต้นยางนา ก็ให้ชาวบ้านได้เก็บเห็ด
ต้นตาลนี่สารพัดประโยชน์มากมาย นะครับ

โดยผมเน้นว่าที่ผมปลูกตรงนี้นะ

ผมปลูกให้ทางราชการปลูกให้หลวง
ริมถนนหนทางริมห้วยหนองคลองบึงนะครับ
หลังจากที่เราหยอดเมล็ดพันธุ์ไปแล้ว
ชาวบ้านก็เข้าใจถึงไม่ทำลาย
เมื่อก่อนก็ขึ้นนิดขึ้นหน่อย
เดี๋ยวเผาเดี๋ยว สับทิ้งฟันทิ้ง
ครับ เติบโตมาชาวบ้านได้ผลประโยชน์
ได้เก็บได้กินได้ซื้อได้ขายกันอย่างนี้
ไม่ว่าจะสะเดา ไม่ว่าจะใบทอนอย่างเงี้ยไม่ว่าจะตาล

เขาได้บอกให้ชาวบ้านเขาติดอาวุธความคิดทางปัญญาเขา
เขาก็เลยมีความรู้ขึ้นมา
เมื่อมีความรู้ขึ้นมาเขาก็อยากจะร่วมมือกับเรา
ต้นไม้มันถึงได้เกิดหนาทึบถึงเหมือนทุกวันนี้ครับ
สิบตำบลเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตำบลไหนมันหนาแน่นด้วยต้นไม้ทั้งนั้น
จากทุ่งนา อันแสนจะเวิงวาง
ณ ปัจจุบันนี้เป็นต้นไม้ที่หนาทึบทุกตำบลแล้ว
แม้วันนี้สุขภาพของดาบวิชัยจะเริ่มถดถอย
ด้วยสารพัดโรคที่รุมร้าว

คงมีสีหน้าและแววตาที่มุ่งมั่น
พร้อมบอกว่าจะปลูกต้นไม้ต่อไป
กว่าลมหายใจจะหมดลง

หากไม่ได้เข้าอบรมโครงการแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง

ในวันนี้คงไม่มีต้นไม้ที่ให้ร่มเงาผู้คน
ได้พักอาศัยริมทางมากกว่า สาม ล้านต้น
ไม่มีต้นไม้ที่สร้างรายได้ให้คนในชุมชนและคนต่างถิ่น
และไม่สามารถพลิกฟื้นผืนดินที่เคยแห้งแรง
ให้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์ได้อีกครั้ง
และที่สำคัญทำให้รู้ในสิ่งที่สงสัย
นั่นก็คือขาดทุนเป็นการได้กำไรของเรา
พระราชดำรัฐของในหลวงรัชกาลที่เก้า
แท้ที่จริงแล้วคือการให้การเสียสละ
ส่วนกำไรที่จะกลับมาคือประโยชน์มากมายมหาศาล
จากสิ่งที่ลงมือทำทั้งทางตรงและทางอ้อม
รวมทั้งได้รู้ว่าแก่นแท้ของความสำเร็จในชีวิตคนเรา
เกิดจากความเพียรทั้งสิ้น
ผมเอาโครงการของในหลวงเนี่ยความหมั่นเพียรใช่ไหมครับ
เป็นสิ่งที่ประเสริฐแล้วถ้าหากว่าทุกคนไม่มีความเพียร

แต่ในนี้ผมทำเพื่อเป็นตัวอย่างนะฮะ

ความเพียรของผมเนี่ย มันสามสิบกว่าปีนี่
ถ้าคนไม่ว่าบ้าก็ไม่รู้จะว่าอะไร
แต่ผมท้าเลยว่าไม่มีใครเพียรเท่ากับผมหรอก
ผมเพียรถึงสามสิบกว่าปีนี่จนตัวเองสังขารไม่ไหว
แต่ก็ได้ให้ความหวังกับชาวไทยไว้ว่า
ในวันนี้ก็ เกือบจะไม่ไหวอยู่แล้ว
ก็ยังมีแรงใจเพราะว่ามันมีร่มเงามีอะไร
เหนื่อยเราก็พักเหนื่อยเราก็พัก
ย่างก้าวทุกแนวความคิด
ผมก้าวไปไหนต้นไม้ต้องเขียวที่นั่น
ดาบวิชัยคืออีกหนึ่งความสำเร็จที่เป็นบุคคลต้นแบบ ผู้น้อมนำศาสตร์พระราชาและคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ไปปรับใช้ในชีวิตจนประสบความสำเร็จ
จากต้นกล้าแห่งความเพียรต้นเล็กๆที่ใช้ปัญหาและอุปสรรคมากมายเป็นปุ๋ยบำรุงรากและดิน
ใช้ความหวังความเชื่อและความเพียร เป็นน้ำหล่อเลี้ยงให้กล้าไม้ต้นนี้ได้เติบโตเป็นต้นไม้ของพ่อได้อย่างสมบูรณ์แข็งแรง
และวันนี้ดาบวิชัยก็ยอมรับด้วยรอยยิ้มว่า แท้ที่จริงแล้ว เขาคือคนบ้า แต่บ้าปลูกต้นไม้ บ้าอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม บ้าที่ทำให้ตัวเองขาดทุน แต่คืนกำไรให้แผ่นดิน
ความเพียรที่ถูกต้องเป็นธรรมและพึงประสงค์นั้น
คือความเพียรที่จะกำจัดความเสื่อมให้หมดไป และระวังป้องกันมิให้เกิดขึ้นใหม่อย่างหนึ่ง
กับความเพียรที่จะสร้างสรรค์ความดีงามให้บังเกิดขึ้นและระวังรักษามิให้เสื่อมสิ้นไปอย่างหนึ่ง
ความเพียรทั้งสองประการนี้เป็นอุปการะอย่างสำคัญต่อการปฏิบัติตนปฏิบัติงาน
ถ้าทุกคนในชาติจะได้ตั้งตนตั้งใจอยู่ในความเพียรดังกล่าว ประโยชน์และความสุขก็จะบังเกิดขึ้นพร้อม ทั้งแก่ส่วนตัวและส่วนรวม
พระราชดำรัสพระราชทานในพิธีกาญจนาภิเษกทรงครองราชย์ครบ ห้าสิบ ปี พุทธศักราช
สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า